ติดตามสถานการณ์โควิด๑๙กันหน่อยจากการทะแหลงของทางด้านของสอบบทคอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังจริงแหละเพราะว่ากลุ่มคนที่ลักลอบเข้าเมืองเนี่ย
ยังคงมีอยู่และมีเยอะมากด้วยนะคะตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยตามจับกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
อย่างวันนี้ค่ะทหารหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาเนี่ยสนที่กำลังกับกองกำลังบูรพาแล้วก็ฝ่ายความมั่นคง
วางกำลังเข้มงวดในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายผ่านช่องทางทางธรรมชาติ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือที่จังหวัดสระแก้วนะคะ สกัดจับแรงงานชาวเวียดนามที่ลักลอบเข้าเมืองมาทางบ้านโนนหมากมุ่นหกคน
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงห้าในจำนวนนี้มีเด็กอายุประมาณสิบถึงสิบสองขวบรวมอยู่ด้วยค่ะ
พากันหลบซ่อนตัวจากเจ้าหน้าที่อยู่ตรงพุ่มไม้ค่ะแล้วก็พยายามจะลักลอบเข้าไทย
เพื่อจะไปทำงานกับญาติที่อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ต้องส่งตัวไปตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ
มอบให้ตำรวจสพโคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ส่งให้ตมสะแก้ว
ส่งตัวไปยังตมส่วนกลางกักตัว สิบสี่ วันแล้วผลักดันกลับประเทศเวียดนามค่ะ
ส่วนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะแหล่งยอดฮิตเลยเหมือนกันตรงนี้
โดยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามค่ะร่วมมือกันกับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
วางกำลังคุมเข้มตลอดชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็มีการวางลวดหนามนะเป็นรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้เลย
เฝ้าระวังพิเศษหกจุดผ่านการข้ามชายแดนตามช่องทางธรรมชาติ
ระเวนตรวจตรากันทั้งทางบกทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
แล้วเวลาบ่ายสามโมงค่ะก็เวลาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่แหละ
เดินทางกลับเข้ามาในไทยผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองจำนวนห้าสิบเก้าคนเป็นผู้ชายสี่สิบสามคนผู้หญิงสิบหกคน
ซึ่งได้รับรายงานจากทางสาธารณสุขเมียนมานะคะ
ว่ามี สาม รายใน ห้าสิบเก้า รายเนี้ยติดโควิด สิบเก้า แล้ว
ก็ต้องให้ไทยนำรถพยาบาลไปรับตัวเป็นกรณีพิเศษ

ส่วนที่เหลือต้องมีการตรวจหาโควิดสิบเก้าในศูนย์กักตัว
แล้วก็ดูอาการซ้ำก่อนเพื่อยืนยันผล

การที่ ผ่านเข้ามาข้ามแดนมาแบบถูกกฎหมาย
ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้ผ่านเข้ามานะ
คือขอแค่ผ่านเข้ามาถูกกฎหมาย

แล้วก็พาคุณไปรักษาให้หายก่อน

ถ้าหนีคุณจะไม่ได้รับการรักษา

มันคือการเป็นมาตรการในการป้องกันจริงอะนะคะ

ทหารกองกำลังนเรสวนฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด

แล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลแม่กุ

ชาวเมียนมาหนีโควิดสิบเก้าลักลอบข้ามแดนมาสิบเอ็ดคน
เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสิบคน
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีเอกสารหลักฐาน
การเข้ามาในราชอาณาจักรอย่างถูกต้องนะคะ

ส่งตัวไปตรวจหาโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแม่สอด
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้มันมีภาพน่าตกใจเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์
หมอแหลปแพนด้าโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพกลุ่มคนลักลอบเข้าเมืองทางช่องทางธรรมชาติ
เดินผ่านกระสอบทรายที่วางกั้นลำคลองเล็ก
ตรงด่านถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

เพราะส่วนใหญ่เท่าที่เรารู้ก็จะมาทางอีสานใช่ไหม
แล้วก็มาทางเหนือจังหวัดตากอย่างนี้สะแก้วแบบนี้

ไอ้นี่เขาไม่ได้เอาไว้กั้นน้ำท่วมน้ำท่วมอะไรเนาะ

กลายเป็นที่ให้คนเดินข้ามได้ง่ายซะงั้น
เดินกันมาแบบนี้เลยนะคะ
เดินง่ายมากอยู่หลังตลาดผลไม้ด้วย
ฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปดูแลโดยด่วนเลยค่ะ
เพราะเส้นทางนี้เดินเข้าออกง่ายจริง

แหลปบอกเดินกันมาอย่างกับกองทัพมดเลย